คุณผู้ชมครับมีแก๊งค้ายาเสพติดในมหาสรคามนะครับ
บุกไปใช้ปืนยิงชาวบ้านจนเสียชีวิต
อ้างว่าไปทวงเงินค่ายาแต่ทวงไม่ได้

ตอนคุมตัวไปทำแผนเนี่ยญาติผู้ตายเขามาตะโกนถามเลยนะครับ
บ่เอานะบ่เอานะบ่เอานะบ่เอานะ บ่เอานะ เออให้เฮ็ดหยัง อะขอบคุณนะขอบคุณ
นี่ญาติผู้ตายมาตะโกนถามเลยบอกทำไมทำไมใจ
ร้ายจัง แล้วนี่โหนเห็นไหมเขาบอกทีเงี้ย ทำเป็นรีบหลบหลังตำรวจ
แบบกลัวตายอย่างเงี้ยมากลัวตายแล้วไปยิงเขาเนี่ยฮะ ตำรวจสพพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ
คุมตัวในธนงศักดิ์กลับสูงอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านหัวหมู
ตำบลก้ามปูอำเภอพยักษภูมิพิสัยจังหวัดมหาสรคาม
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ ไปทำแผนเมื่อช่วงเช้าเนี่ยแหละฮะ
หลังจากที่ นายธนงศักดิ์ ใช้ปืนเป็นปืนไทยประดิษฐ์นะฮะ
ยิงนายพลวัตรสุวงหรือว่าในเท่อายุสามสิบเอ็ดปี
จนเสียชีวิตที่หน้าบ้านซึ่งกำลังก่อสร้างเมื่อตีสองของคืนที่ผ่านมา
มีหลักฐานเป็นพยานบุคคลนะฮะที่เขายืนยันว่านายธนงศักดิ์เนี่ยขี่จักรยานยนต์มา
มาถามหาในเท่ผู้ตาย มาตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนแล้วฮะ เนี่ย
แล้วหลังจากนั้นก็เมื่อคืนที่ผ่านมามีเสียงปืนดังขึ้นห้านัด
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยนะที่ได้ยินเสียงปืนมีภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางในหมู่บ้าน
จับภาพขณะเพื่อนนายธนงศักดิ์ขี่จักรยานยนต์หลบหนีด้วย
ส่วนนายธนงศักดิ์พาเมียเนี่ยซ้อนท้ายจักรยานยนต์ขี่หนีไปเหมือนกัน
แล้วก็พ้นจากรัศมีของกล้องวงจรปิดไป
ตำรวจกำลังขยายผลนะฮะในการติดตามทุกคนในกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
พอขยายผลไปเนี่ยจับกลุ่มได้ก็ซัดทอดว่าคนก่อเหตุคือนายธนงศักดิ์นะครับ
บอกว่าจากการสอบปากคำนายธนงศักดิ์นะครับนายธนงศักดิ์ยอมรับว่าก่อเหตุจริง
บอกว่าหลังจากที่รู้พิกัดบ้านของผู้ตาย ก็โทรศัพท์ตามพักพวกให้ตามไปสมทบ
ระหว่างรอก็คุยแล้วก็ทวงค่ายาบ้า กับนายพลวัตรหรือในเท่
เป็นเงินสี่พันบาทแต่ไม่ได้เลยใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงใส่ไปหกนัด
กระสุนเข้าหน้าอกแล้วก็ช่วงหลังของในเท่ ส่วนเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยตามมาตอนหลัง
ก็เลยพาทุกคนเนี่ยขี่รถหลบหนีส่วนปืนเอาไปโยนทิ้งไว้ริมถนน
ตำรวจก็ขยายผลนะครับตามไปยึดรถจักรยานยนต์ที่ขี่หลบหนี
แล้วก็เอามาเป็นนี่ฮะเอามายึดเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนนะส่วนปืนเนี่ยยังหาไม่เจอนะครับ
เราก็สืบไปจนกระทั่งทราบว่ามีการมีคนมาถามหาผู้ตายเมื่อสองสามวันที่แล้ว
เราก็เลยเริ่มจากตรงนี้ว่าว่าใคร มาสอบถามผู้ตายว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ทีนี้เราก็ได้ภาพกล้องวงจรปิดที่ที่มันเกี่ยวข้องในคดี
จนสืบทราบว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะเป็นใคร นะครับ
เราก็เลย รวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ ติดตามตัวคนร้ายมานะครับ
วันนี้ญาติรับศพในเท่มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
โดยจะชาปนกิจวันพรุ่งนี้นะฮะ
ชาวบ้านก็จับกลุ่มกันวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่านายธนงศักดิ์คนก่อเหตุเนี่ย วนเวียนมาหานายเท่อยู่หลายวันแล้ว
แต่ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ป้าของในเท่บอกว่าหลานชายเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติด
ออกจากคุกมาเมื่อมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ส่วนพ่อกับแม่แล้วก็น้องชายของผู้ตายเนี่ยเขาไปทำงานก่อสร้างอยู่ที่กรุงเทพ
ตัวในเท่ไม่ได้ทำงาน ก่อนจะตายก็ไปนอนอยู่ที่บ้านหลังที่กำลังก่อสร้าง
เลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ มาเจออีกทีก็คือเป็นศพเมื่อเช้าอะฮะ
ถูกยิงเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
พ่อของในเท่พอรู้ข่าวก็รีบเดินทางกลับมาจากกรุงเทพนะครับ
นี่ฮะพ่อบอกคนก่อเหตุทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้
ถึงแม้ลูกเขาจะเป็นคนแบบไหนอย่างไรเนี่ย
ก็ไม่น่าจะต้องพิพากษาถึงขั้นมาเอาชีวิตกัน

แดนธนงศักดิ์ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนเรื่องเสพยาบ้าด้วยนะครับ
ส่วนเมียนายธนงศักดิ์กับเพื่อน

ตอนนี้ก็ถูกกันตัวไว้เป็นพยานนะครับ